สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
เวลาแบบนี้เจอเราสองคนแน่นอนนะคะวันนี้อยู่กับพลอยพิมรจิตและดิฉันเชอรี่ค่ะ
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เนี่ยแรปเปอร์รุ่นใหญ่
ต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อแรปเปอร์อย่างโจอี้บอยเขาออกมายอมรับแล้วนะคะ
ว่าได้คบหาดูใจอยู่กับนักแสดงแล้วก็นางแบบสาวสุดมั่นอย่างกวางวันปิยะนะคะใช่
ล่าสุดมีโอกาสเจอตัวของสาวกวางนะคะเธอจะว่ายังไงกับเรื่องนี้จริงหรือเปล่า
หรือว่าโจอี้มโนไปเองอ่าเธอบอกแบบนี้นะคะว่าตอนนี้เนี่ย
กำลังศึกษาดูใจอยู่กับแรปเปอร์รุ่นใหญ่อย่างพี่โจอีบอยอยู่จริง
เพียงแต่ว่ายังไม่ขอใช้สถานะแฟนนะจ๊ะ
เนื่องจากอยากใช้เวลาทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้
พร้อมกับเอ่ยชมในความพยายามของฝ่ายชาย
ที่ตามขายขนมจีบเธอมาแล้วถึงสองครั้งด้วยกัน
ซึ่งครั้งนี้ที่ยอมใจอ่อนก็เพราะเห็นถึงความน่ารัก
และไม่กลัวเรื่องความเจ้าชู้ของหนุ่มโจอี้ที่หลายคนพูดถึงค่ะ
ก็อย่างที่พี่เขาพูดนะคะรู้จักกันนาน
แล้วค่ะก็อย่างที่บอกว่าเขาเขา

แก่นแล้วก็เจอกัน เมื่อประมาณ

ปีหนึ่งอะใช่ปีหนึ่งก็ก็ช่วงนั้นแล้ว
ก็มาเจอกันอีกทีคือคือตอน
กวางไปกรุงเทพเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เราเราคุยกันง่าย ด้วยลุคของเขานะเขาก็
เขาอาจจะดูแบบเหมือนเขาเรียกอะไร
แบดบอยนิดนึงแต่จริงแล้วก็คือเขา
เป็นคนน่ารัก เรียกว่าอะไรดีอะ กำลังดูดูกันอยู่ดีกว่า กังวลเรื่องเกียรติศักดิ์ความเจ้าชู้ของเขาไหมคะ ก็ก็ได้ยินมาเยอะนะ
คุณผู้ชมแต่ว่าก่อนหน้านี้หนุ่มโจอี้เขาบอกนะ
ถอดเขี้ยวถอดเล็บถอดทุกอย่างออกหมดแล้วนะคะ

ถึงขั้นไปเจอคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายหญิงมาแล้วด้วย
นี่จีบสองครั้งนี่ไม่ธรรมดานะแสดงว่าพี่โจ้เนี่ยตั้งใจแล้ว

จริงเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามผลงานของกวางเขาด้วยนะ
ละครเนี่ยใกล้จะลงจอแล้วเรื่องเมียหลวงนั่นเองนะคะ